กินเข้าไปนึกว่าใส่คอนแท็กเลนส์แบบแฟชั่น

ม่วงอมน้ำเงินเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วเขายืนยันว่าเป็นเพราะกินฟาวิพิลาวีจริงม่วงไหม

บอกว่าขณะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่ง
หนึ่ง เธอเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ในคลิปจะเห็นว่าตาดำของเธอเป็นม่วงอมน้ำเงินไปแล้ว
บอกว่ากินยาฟาวิพิราเวียเป็นวันที่สอง

ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรทั้งสิ้น
ทีมแพทย์โรงพยาบาลสิริราชออกมาชี้แจงครับ
บอกว่ากรณีที่ผู้ป่วยโควิดและกินยาฟาวิพิราเวีย
แล้วตาเป็นสีม่วงอมน้ำเงินเนี่ยนะ

แล้วก็ไม่ได้มีอันตราย
ฟังคนนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลนะครับ
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ให้ข้อมูลบอกว่าจริงมันเปลี่ยนเป็นสีนี้จริง

มันเป็นคุณสมบัติของยาฟาวิพิราเวีย
ซึ่งมีคุณสมบัติเรืองแสง
โดยมันจะไปสะสมที่กระจกตาที่เล็บที่ผิวหนัง
แต่มันจะไม่ทำให้อวัยวะนั้นๆเนี่ยผิดปกติไปนะไม่ทำให้ผิดผิดปกติไปนะครับ

เหมือนเรากินพวกแครอทฟักทองอะไรพวกนี้
แล้วผิวจะเหลืองตาก็อาจจะเหลืองหน่อยได้

ก็เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ
มีสารสีม่วงแล้วไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย
ถ้าใครเจออันนี้ก็เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าไม่เป็นอันตราย